พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ร้อยเอ็ดนะคะ
นอกจากเป็นอุบัติเหตุที่รถยนต์ได้รับความเสียหายแล้ว
มีผู้เสียชีวิตกลายเป็นเหตุสลด
เพราะผู้เสียชีวิตตายทั้งกลมก็คือเป็นผู้หญิงตั้งคันนะ

ตำรวจสพโพนทองได้รับแจ้งเหตุรถกระบะประสานงากันบนถนน

โพนทองร่องคำบริเวณก่อนถึงปากทางบ้านโศกแดง
ตำบลโพทองอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เหตุการณ์ที่มีผู้บาดเจ็บหลายรายเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบพร้อมกู้ภัย
ที่เกิดเหตุเป็นถนนสองช่องการจราจรพบรถกระบะฟอร์ดสีขาว
ด้านหน้ารถเนี่ยพังยับเยินเลยค่ะพังยุบจนถึงห้องเครื่องเลย
มีผู้บาดเจ็บสองรายในรถฟอร์ดสีขาว
เป็นคนขับและหญิงที่นั่งมาข้างอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีค่ะ
ใกล้กันพบรถคู่กรณีเป็นรถกระบะเหมือนกัน
อีซูซูสีเทาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
สภาพด้านหน้าพังยุบเสียหายถึงห้องโดยสาร
รถคันนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายเป็นคนขับ
ทราบชื่อนายอนุชาประทุมชาติอายุสิบเก้าปี
และรถคันนี้มีผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
นั่งข้างคนขับชื่อว่านางสาวพนิดาทิพย์จรูนอายุสิบหกปีค่ะ

ชนสูตรเบื้องต้นสำหรับศพผู้เสียชีวิตทราบว่า
นางสาวพนิดาตั้งคันได้เพียงเดือนกว่าเท่านั้นเองค่ะ
นายอนุกรอัศวภูมิผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าก่อนเกิดเหตุ
ขับรถเลี้ยวมุ่งหน้าอำเภอโพนทอง
เขาบอกว่าช่วงนั้นเขากำลังจะเลี้ยวเข้าร้านซ่อมตู้เย็น
จู่รถกระบะสีขาวที่ขับตามหลังมาขับแซงรถตัวเองขึ้นไป
ก่อนจะไปเฉียวชนกับรถอีซูซูสีเทาที่ขับสวนทางมา
ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุสลดนี้ขึ้นค่ะฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปนะคะไปสอบถามนางรัตนาพลเยี่ยมเจ้าของร้านล้างอัดฉีด
อยู่ในเหตุการณ์เช่นเดียวกันค่ะเล่าให้ฟังว่าช่วงนั้นกำลังจะปิดร้าน
ก็ไม่เห็นเหตุการณ์ว่ารถทั้งสองคันขับมาอย่างไร
แต่เสียงขณะที่เกิดอุบัติเหตุมันดังมาก
คนในร้านตื่นตกใจรีบวิ่งออกมาดูก็มาพบว่ามีผู้เสียชีวิตและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเลยแจ้งกู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือ
ตลอดเจ็ดปีที่เปิดร้านล้างอัดฉีดตรงจุดนี้อุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยค่ะ
ปีนี้ตายแล้วประมาณ สองถึงสาม ศพ
ส่วนตัวคิดว่าอาจจะเป็นเพราะสภาพถนนที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อ
ทัศนวิสัยการขับก็ไม่ค่อยดี
แต่มีชาวบ้านและญาติผู้ใหญ่ของตนมีความเชื่อนะ
ทีนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะว่าเป็นเรื่องของตัวตายตัวแทน
ซึ่งหลังจากเกิดอุบัติเหตุถ้ามีคนเสียชีวิต
ก็จะมีการประกอบพิธีปัดเป่าหรือเชิญดวงวิญญาณ
นำความไม่ดีออกจากพื้นที่ไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีก

ตำรวจบอกว่าวันนี้ประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
สถานีตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดมาตรวจสอบสภาพรถทั้งสองคัน
และจะเรียกพยานอยู่ในจุดเกิดเหตุมาสอบปากคำต่อไป
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสามรายถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ
เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บสาหัสจากแรงกระแทก
มีนางสาวอรัญญาจันทราอายุยี่สิบแปดปีคนนี้
ตั้งคันโอ้โหแปดเดือนแล้วด้วยนะคะ
ต้องทำการผ่าลูกที่อยู่ในท้องออกเพราะเด็กเสียชีวิต